มาเบรกนี้นะคะมีเรื่องมาเตือนคุณผู้ชม
โดยเฉพาะใครที่ต้องข้ามทางรถไฟบ่อยนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนแล้วก็จะเล่าให้ฟังนะคะ

โอ้โหนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วต้องบอกว่าช่วยเบรกรถไฟคันนี้เลยนะคะ
เพราะว่าเป็นผู้หญิงข้ามทางรถไฟแบบกระชันชิดแบบนี้ค่ะ
แต่ว่ารอดไปได้อย่างหุดหวิดนะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าส้มจี๊ดดอกจัน
ซึ่งเป็นพนักงานขับรถไฟนะคะ
ขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ย่านมักกะสันเลียบถนนกำแพงเพชรเจ็ด
จู่ก็มีสาวรายหนึ่งตัดสินใจข้ามทางรถไฟแบบตัดหน้าในระยะกระชันชิด
โดยที่ไม่หันมองขบวนรถไฟนะคะ
ก็เลยทำให้คนขับทั้งสองคนที่อยู่ภายในห้องขับ
ถึงกับตะโกนร้องลั่นอย่างที่คลิปคุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
นับว่ายังโชคดีที่ว่าหญิงสาวรายนี้สามารถวิ่งออกจากรางได้ทันเวลา
แบบหวุดหวิดแบบนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ลงในโลกสังคมออนไลน์นะคะ
ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานานะคะ
ถึงความประมาทของหญิงสาวรายนี้
แล้วก็ถือว่าเป็นอุทหรณ์สำคัญอย่างดีเลยนะคะ
สำหรับคนที่ต้องการข้ามทางรถไฟ
ควรที่จะหันมองซ้ายมองขวาให้ดีก่อนตัดสินใจข้าม
และหากรู้ตัวว่าไม่พ้นหรือว่าอาจจะเกิดอันตราย
ก็ควรที่จะหยุดให้ขบวนรถแล่นผ่านไปก่อน
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของท่านเอง

นั่นก็คือเหตุการณ์นำมาให้คุณผู้ชมติดตามกันนะครับ
บางคนอาจตั้งคำถามว่าแล้วพนักงานคนขับเนี่ย
เขาเขาต้องบังคับรถหรือเปล่าตั้งกล้องถ่ายอะค่ะ
ด้านหนึ่งก็คือเอามาเผยแพร่เพื่อเตือนภัย
อีกด้านหนึ่งก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าพนักงานขับรถนั้น
จะควบคุมแบ่งสมาธิอย่างไรนะครับ